ตามกันต่อนะคะ หลังจากที่เราเล่าให้ไปตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลยเรื่องของ นายเอ็มพ่อที่ฆ่าลูกห้าศพเนี่ยนะคะแล้วความคืบหน้าเรื่องนี้คืออะไรเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามี การไปค้นที่พักที่เอ็มเนี่ยเคยอยู่กับเมียคนที่สองนางสาวดานั่นเองค่ะไปตรวจสอบกันหน่อยว่าจุด แรกที่ไปตรวจเนี่ยไปค้นเจอครับครับ ใช่ครับครับ หลักฐานอะไรไหม เออ
แล้วมีการรีโนเวทมีการปรับปรุงห้องใหม่ทั้งหมดไม่แน่ใจอะคุณตำรวจว่าตอนนี้หลักฐานต่างๆมันยังมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
เพราะว่าเอ็มกับดาก็เคยมาอยู่เมื่อสิบปีที่แล้วแล้วแถม
มีเจ้าของใหม่มารีโนเวทอีกทีนี้ ชุดสืบเขาก็คุยกันอีก
ทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่า
ตัวของเอ็มกับดาเนี่ยให้การอะไรก็ไม่ตรงกันไม่ได้บอกนะ
ว่าตอนที่เช่าพักตอนปีห้าหกเนี่ยอยู่ห้องหมายเลขอะไรตำรวจก็
เลยบอกโหนี่พูดก็พูดไม่ตรงกันเอาบอกเลขห้องที่เช่าพัก
ก็ไม่ได้ทำยังไงอะยกเลิกยกเลิกหาหลักฐานจุดนี้ไปก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะไปสอบปากคำต้องเค้นนะให้เอ็มคิดดูให้ดีนึก
ให้ออกให้ดาคิดดูให้ดีให้นึกให้ออกว่าเคยเช่าอยู่ตรงห้อง
ไหนหมายเลขอะไรจะได้ไปหาแบบถูกจุดนะคะแล้วถ้าสมมุติเกิด
ว่าได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะมาติดต่อกับทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์
เพื่อเข้าไปเก็บหาหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็มี
พักอาศัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซอยพหลโยธิน ห้าสิบ ซอยพหลโยธิน หกสิบห้า
แล้วก็ซอยผนโยธินเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือเมื่อเช้าที่เจ้าหน้าที่เขา
ปฏิบัติการนะคะและนอกจากนั้นค่ะชุดสืบของนครบานเนี่ยจะลงพื้นที่
ไปที่จังหวัดตรังกับจังหวัดกำแพงเพชรจะไปหาข้อมูล
เพื่อที่จะดูความปลอดภัยของเด็กที่เป็นลูกของเอ็มเพิ่มเติมด้วย
ใช่นะฮะเพราะว่าเมียคนที่หนึ่งของเอ็มเนี่ย
เป็นสาวชาวตรัง ใช่หนึ่งกับสาม ใช่หนึ่งกับสาม
คนที่สองเป็นชาวชุมพรส่วนคนที่สี่เป็นชาวกำแพงเพชร
ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปสอบปากคำนะเมียคนที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นคนตรัง
นางสาวนันรวมถึงนางสาวนันเนี่ยเขามีลูกหนึ่งคนเป็นลูกชาย
อายุยี่สิบปีใช่ไหมก็ต้องไปสอบปากคำด้วย ใช่ค่ะ ลูกชายโตแล้วนะฮะ
ส่วนเมียคนที่สามที่บอกว่ามีลูกชายด้วยกันคนนึงเนี่ย
นางสาวยาตอนนี้ลูกอายุสิบขวบแล้ว
เมียคนที่หนึ่งกับเมียคนที่สามนี่แหละค่ะที่เป็นคนจังหวัดตรัง
ส่วนที่กำแพงเพชรเดี๋ยวจะไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
แล้วก็ดูซิว่าน้องอะไรนะน้องโตโต้ใช่ไหม
ที่บอกว่าพ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ญาติดูแลตั้งแต่อายุสองวัน
จนตอนนี้น้องอายุหกเดือนแล้ว
ต้องดูว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างอะนะคะ อืมอืมค่ะ
ต่อกันเลยก็แล้วกันเมื่อสักครู่เนี่ยของคุณน้ำแข็งที่เล่าไปเนี่ย
ก็คือไปตรวจจุดคืออพาร์ทเมนต์ที่อยู่ในซอยผลโยธินหกสิบเก้าใช่ไหม
ใช่เพราะคดีนี้จริงแล้วจากกรณีการที่ฆ่าฝังปูน
เด็กหญิงวัยสองขวบแล้วอันนั้นก็ถือว่าเจอศพแล้ว
แต่ทีนี้คดีมันจะเกี่ยวเนื่องกับการค้นหาหลักฐาน
เพื่อไปโยงคดีเกี่ยวกับการฆ่าเด็กอีกสี่คนซึ่งเป็นเด็กผู้ชาย
ก็เลยต้องไปค้นหาที่พักต่างของนายเอ็ม
กับภรรยาที่มีลูกสี่คนนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ไปต่อกันอีกที่หนึ่งเลยนะคะ
เพราะว่าอีกจุดนึงเนี่ยตำรวจฝ่ายสืบสวนเองนะคะ
ก็ไปทั้งนครบาลสองสนบางเขนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเองลงไปค่ะ
ไปที่ที่พักอีกที่หนึ่งของนายเอ็มแล้วก็นางสาวดา
ไปสอบถามเพื่อนบ้านกันก่อนก็บอกแบบนี้
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าครอบครัวนี้เขามาพักอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยตั้งแต่ก่อน
เลยก่อนโควิดช่วงปีหกสิบปีหกหนึ่ง
ที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่ก็คุยกันเราก็ทักทายตามปกติก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่ก็จะไม่เห็นก็คือทั้งคู่เนี่ยไม่เห็นมานานแล้ว
เห็นบอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัดไปที่ก็ไปหลายวันค่ะ

ไม่เห็นมีลักษณะของเป็นคนที่มีอาการฉุนเฉียวหรืออารมณ์โมโหอะไรเลย
แล้วก็ไม่มีเรื่องของการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมให้ใครได้เห็น
แล้วก็ไม่เคยเห็นเด็กชายที่เป็นลูกของเขามาก่อนด้วย
เห็นแต่เด็กผู้หญิงที่จะเดินไปไหนมาไหนกับคนเป็นแม่
ส่วนตัวเองเราก็ไม่เคยคุยกับแม่ของเด็ก

เพื่อนบ้านบอกต่ออีกว่าเคยเห็นเหมือนกัน
เห็นว่าเด็กหญิงมีผ้าพันแผลอยู่ที่แขน
พอถามพ่อเขาไปเห็นพ่อในเอ็มเนี่ยเขาก็ตอบว่า
ลูกไปต้มบะหมี่แล้วปรากฏว่าถูกน้ำร้อนรวก
ส่วนรอยแผลอื่นเอาจริงไม่เคยเห็น
เพราะเด็กค่อนข้างที่จะแต่งตัวมิดชิดมาก
แล้วก็มีครั้งหนึ่งเด็กเคยมาขออาหารเพื่อนบ้านกินด้วย
ครอบครัวเองเนี่ยเห็นย้ายออกไปตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ
พอมารู้ข่าวว่าเอ้าในเอ็มไปฆ่าลูกตัวเอง
ตกใจมากไม่คิดจริงว่าเขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ส่วนนางสาวดาเองก็เป็นคนเงียบไม่เคยเห็นสูงสิงกับใครค่ะ
เด็กผู้หญิงเขาก็เดินกับแม่

แต่งตัวมิดชิดอยู่ ตัวเล็กค่ะค่ะก็แต่งตัวใส่เสื้อแขนยาว
ค่ะใส่คุมขาเสื้อผ้าคุม
ขาหมดเลยค่ะเหมือนชุดนอนนะคะ กางเกงขายาวอะไรอย่างเงี้ย
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งเขาหิวข้าวเขามาขอข้าวขอข้าวกิน
ไม่มีอะค่ะเขาอยู่นี่เขาไม่มีอุ้มท้องนะ

ค่ะเขาเดินใส่เสื้อคอปก
ส่วนใหญ่แล้วจะใส่เสื้อคอโปกกางเกงขายาว
แม่เขาอะค่ะแต่แม่เขา ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้ว

เวลาเขามาจากข้างนอกเขาก็เดินฝั่งนู้นเขาเข้าห้อง
พอเข้าห้องเวลาเขาออกเขาก็เดินฝั่งนู้นแล้วเขาก็ไป

คุณผู้ชมฮะจุดที่ตำรวจเข้าตรวจค้นตรงนี้สำคัญนะฮะ
ก็คือที่พักของนายเอ็มแล้วก็นางสาวดาภรรยาคนที่สองในซอยผลโยธินห้า
เนี่ยเพราะว่ามีรายงานว่าเป็นจุดที่ทั้งคู่ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเด็กชายเนี่ย
อาศัยอยู่ที่นี่นะครับและอาจจะเป็นจุดฆ่า
ไม่ว่าจะเป็นเด็กชายศักดิ์นะครับเมื่อปีห้าหก
เด็กชายธนาเมื่อปีห้าเก้าหรือเด็กชายนัทเมื่อปีหกหนึ่งด้วย
นี่แหละจุดซอยผนโยธินห้าสิบจุดที่คุณขวัญเล่าเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นจุดที่สำคัญที่ตำรวจต้องพยายามหาหลักฐานให้เจอ นะครับ
และคุณผู้ชมฮะตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรงนี้ก็เคยเป็นที่พักของนายเอ็มแล้วก็นางสาวดาเมียคนที่สองเหมือนกันนะครับ
เพื่อเก็บหลักฐานตรงนี้ขณะที่แม่บ้านบอกว่าตกใจ
ไม่คิดว่านายเอ็มจะฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอนะครับ
ซึ่งเป็นที่พักของ นางสาวจุ๋มอันนี้เป็นของนางสาวจุ๋มนะครับ
ก็คือนางสาวจุ๋มนางสาวสุนันเมียของนายเอ็มนะครับ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ผู้ดูแลอาคารนะบอกว่านายเอ็มและจุ๋มเนี่ย
เช่าห้องที่นี่ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม
ก่อนจะย้ายออกไปคุณผู้ชมก่อนจะย้ายออกไปนะครับ
ตอนที่ทั้งคู่อยู่ที่นี่สังเกตเห็นแค่ตัวเขาเพียงสองคนเท่านั้น
ไม่เห็นว่ามีเด็กหรือว่ามีลูกมาอยู่ด้วย
โดยเธอก็ยอมรับว่าผิดสังเกตตอนที่คนทั้งสองมาเช่า
ลักษณะคล้ายกับหนีอะไรมาบางอย่างหรือว่าหนีหนี้มาหรือเปล่า
ตอนแรกก็ไม่อยากให้เช่านะเพราะที่นี่มันไม่มีที่จอดรถยนต์
แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันจะขอเช่าและยอมที่จะหาที่จอดรถยนต์เอง
ซึ่งช่วงแรกก็เห็นว่าทั้งคู่ใช้รถยนต์ฮอนด้าคันที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ
ที่ถูกยึดไปแล้วนะฮอนด้าสีบรอนเงินนะฮะ
แต่ช่วงหนึ่งเคยเห็นทั้งคู่เอารถจักรยานยนต์สีขาวแดงมาใช้ สองสาม วัน
แล้วก็ไม่เห็นจักรยานยนต์คันนั้นอีกเลยนะครับ
โดยระหว่างที่สองสามีภรรยาอยู่ที่นี่เนี่ย
นางสาวจุ๋มชอบแต่งตัวแบบปิดหน้าปิดตาขึ้นตึก แบบเหมือนแต่ง

ปิดหน้าปิดตานะฮะบางทีถ้ามีฮูตเนี่ยก็ใส่ฮูต
มีท่าทีระแวงส่วนนายเอ็มดูเป็นคนปกติ
ตอนที่ย้ายออกไปก็ดูรีบร้อน
ต้องรีบกลับไปที่นั่นแล้วก็ย้ายออกไป
โดยพบว่าทำความสะอาดห้องไว้เรียบร้อย
ตอนออกไปก็เห็นทั้งคู่ขนถุงดำเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่เก่า
กับเศษกล่องกระดาษออกไปช่วงกลางวัน
ถุงดำตรงนี้แหละน่าสนใจ
ว่าเป็นถุงดำเดียวกับที่ใส่เด็กหญิงสองขวบ
แล้วเอาไปฝังบกปูนที่กำแพงเพชรหรือเปล่า

ส่วนนางดาอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ก็ยอมรับว่าเคยคุยกับนายเอ็มครั้งเดียว
เพราะผู้ดูแลตึกฝากบอกให้นายเอ็มโอนเงินค่าเช่า

ไม่ใช่นางสาวกฤษดาเมียของนายเอ็มนะ

เรียกป้าดาแล้วกันป้าดาที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ไปช่วยทวงค่าเช่าให้
แต่พอบอกนายเอ็มไปกลับถูกนายเอ็มตวาดกลับ
ท่าทีที่ไม่พอใจแล้วบอกไม่โอนไม่โอน

ไม่น่าเชื่อว่าเอ็มจะลงมือฆ่าลูกนะฮะ
นี้หน่อยว่าไม่ได้ให้ถามบอกให้บอกเขาว่าเงิน
เงินค่าห้องไม่ต้องจ่ายที่เอา
แล้วตอนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเราเคยเห็นรูปเขาไหมหรือว่า ไม่เคยเลยตั้งเขาไม่อยู่ไม่เคย
ให้ข้อมูลนะว่าเวลาที่จุ๋มมาซื้อของชำบางทีจุ๋มไม่ค่อยกล้า

เหมือนกับไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่ากลัวผัวซ้อมกลัวผัวทำร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
และการแต่งตัวมิดชิดมาเนี่ยอาจจะแบบว่ามีรอยบาดแผลอะไรหรือเปล่า
นี่ไงอันนี้คือสิ่งที่เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
แต่เมื่อกี้ที่คุณบุ๊กบอกว่าคนดูแลอาคารบอกผิดสังเกต
ตอนที่ทั้งสองคนมาเช่าห้องเหมือนกันหนีหนี้มาใช่ป่ะ คุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ค่ะ ใช่ฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมญาติเนี่ยแฉนะบอกว่าเอ็มกับจุ๋มเนี่ยติดหนี้กองทุนหมู่บ้าน
แล้วก็หนี้สินอื่นอีกเพียบเลยเมื่อเช้าญาติที่ออกมาแฉเขาเป็นคู่เขยของเอ็มค่ะ
ก็คือลุงสังวรนี่แหละนี่มากับญาติญาติเป็นญาติของฝ่ายจุ๋มนะ
แล้วนี่ตอนนี้กำลังเตรียมเดินทางมานะมาไทยรัฐทีวีของเรา
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลยสามโมงครึ่งวันนี้จะมาเปิดปากกับภาคภูมิ
เดี๋ยวจะได้มาให้สัมภาษณ์กันนี่ขึ้นรถตู้มาแล้วนะคะ
แล้วพอหลังจากออกรายการกับคุณภาคภูมิเสร็จนะ
ก็จะกลับไปจัดเตรียมงานศพให้น้องโมเดลสองขวบที่กำแพงเพชร
ทีนี้ประเด็นที่บอกว่าเอ็มกับจุ๋มเนี่ยมันมีหนี้สินพัวพันกันกับญาติพี่น้องเยอะ
ญาติเขามาชี้แจงบอกว่าเอ็มกับจุ๋มมีหนี้สินกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหุ้นกู้ของหมู่บ้านรวมแล้วห้าหมื่นกว่าบาท
มีหนี้ทกศอีกนะเป็นชื่อของจุ๋มแล้วก็หนี้สินอื่น
คันที่เอาร่างของน้องโมเดลมาโบกปูนอำพลางที่กำแพงเพชร
ขับจากกรุงเทพมากำแพงเพชร ที่ตำรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะ
นั้นชื่อของสังวรนะเป็นคนเช่าซื้อให้กับเอ็มและจุ๋ม
เต็นต์รถมือสองในพื้นที่ของอำเภอคลองขลุงตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
เขาทำสัญญาไว้เจ็ดปีส่งค่างวดไปสี่ปีกว่า
คือค่างวดเนี่ยงวดละเจ็ดพันกว่าบาทแต่ว่าทั้งสองคนอะ
มาบอกลุงสังวรบอกว่าไปปรับสัญญาเถอะลดค่างวดจากเจ็ดพันเหลือสี่พันได้ไหมอะ
ไม่ไหวหรอกจ่ายค่างวดไม่ไหวผ่อนไม่ไหว
แล้วพอทั้งคู่เริ่มมีงานทำเริ่มมีสภาพคล่องทางการเงิน
ก็มาบอกมาบอกทางลุงสังวรลุงสังวรไปปรับเพิ่มค่างวดแล้วกันจาก สี่พัน เป็นจ่ายงวดละ ห้าพัน
แต่ทีนี้ ถ้าทั้งคู่เริ่มส่งค่างวดล่าช้าไม่ตรงตามกำหนดไฟแนนซ์
จะโทรมามาทวงกับลุงสังวรไงอันนี้คือที่ลุงสังวรให้รายละเอียดกับทีมข่าวของเรา
ส่วนยอดจ่ายทั้งหมดลุงจ่ายไปเท่าไหร่แล้วลุงรู้ไหมอุ้ยลุงไม่รู้เลย
รถคันนี้พอเสร็จคดีแล้วเนี่ยนะลุงก็อยากได้เอาไว้แหละเพราะว่าเอาจริงก็ผ่อนไปหลายงวดแล้วอะ
เขาส่งตลอดแต่ก็มีติดติดขัดมาเรื่อยๆแหละผมจะโทร ทางไฟแนนซ์ก็โทรตามมา
ผมก็โทรตามเขาใช่ไหมทีนี้มันก็มีขัดเรื่อย
บางทีสองเดือนสามเดือนพี่จะไม่ไหวแล้วนะ
เขาก็เอา ทีละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยมันก็เคยมันเคยส่งนะ
นี่ได้เห็นลุงสังวรพูดไปแล้วใช่ไหมอยากฟังเต็มไหมคุณผู้ชม
บ่ายสามโมงครึ่งเปิดปากกับภาคภูมินี่กำลังเดินทางมา
น่าจะใกล้ถึงไทยรัฐทีวีแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ฟังกันในมุมของญาติ
ของนางจุ๋มเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ ครับ